ว่าเรามีบรรยากาศสดมาให้คุณผู้ชมได้ดู
เพราะอะไรคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐปรากฏตัวแล้ว
ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับหรือด้อมส้มนั่นเอง

ตอนนี้คุณแซคนัทวินทองย้อยอยู่ที่นั่นแล้วไปดูกันหน่อยค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมา อาทิตย์ที่ผ่านมา
ประชุมสภาผมพิทักษ์ ส.

พี่น้องที่ให้ความไว้วางใจมา อภิปราย

มือดังๆให้สสชลบุรี
พี่พี่น้องเรียกมากับมือหน่อย
แล้ว น้ำตาไม่ไหล
มีแต่กำลังใจ
เพราะพวกคุณไม่เคยทิ้งกันแล้ว
ตัดสินใจง่ายง่ายดี
ยว รักษาสัจจะที่มีไว้ให้กับประชาชน
และยุติการสืบทอดอำนาจ
ของเผด็จการให้จงได้ บ้า
นี้ถ้าเรือมันรั่วอยู่ คุณจะให้คนเสียสละออกจากเรือ
หรือจะให้อยู่ซ่อมเรือด้วยกันเอาลูกนำเกมบอกหน่อย
ถ้าเรือมันรั่วเราจะถีบเรือเราลงไปไหม
เราก็ต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่
ถ้าพวกเราทั้งแปดพรรค ที่ประชาชนเลือกมา
ช่วยกันซ่อมเรือ อุดรอยรั่ว ทำเรือให้เข้มแข็ง
แล้วให้คนอื่นๆขึ้นเรือมาเรือมันก็จะถึงฝั่ง
ขอแค่เรารักษาสัจจะ
หาเสียงมาตั้งนาน ขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง

เลยเหรอ ประชาชน

จะเอาใครมาแล้วนะ ชี้มาเลย ชี้
พี่น้อง
ใครจะถีบผมออก

ผมบอกเลย

ไม่ยอม ท่าเรือ
มันรั่ว ก็ต้อง
วยกันอุดรู ช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ และไม่ถีบ

บรรยากาศตอนนี้ที่บริเวณหาดจอมเทียน

เมื่อบนรถปลาใสเมื่อสักครู่นี้
ได้กล่าวถึงประเด็นที่มีการดราม่ากัน
ถึงเรื่องความเสียสละที่คุณเสรีพิสุทธิ์
แล้วก็แปดพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับ

คุณจะเสียสละในการให้คนอื่นลงเรือ

สื่อมวลชนมาถึงจังหวัดชนบุรี
เพื่อที่จะสอบถามประเด็นดราม่านี้รวมถึง
ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่พักเพื่อไทย
มีการเชิญพักภูมิใจไทยไปพูดคุยกันถึงที่พัก
รวมถึงพรรคชาติพัฒนากล้าด้วยนะครับ
แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติที่จะมีการประชุมกัน
หารือกันสำหรับทางออกประเทศ

สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับ

ต้องติดตามการลงพื้นที่ของคุณพิธานะครับ

และก็ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะไปที่ตลาดดีโอโซน
จังหวัดระยองครับณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากที่หาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรีครับ